ครับตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณหน้าสารดีการนะครับบริเวณถนนราชดำเนินใน
เมื่อกี้ที่ผมรายงานว่าผมอยู่ที่บริเวณผ่านพิภพลีลา
ตอนนี้ผมได้เดินมาบริเวณหน้ารถเมย์ตรงที่ผมได้บอกเมื่อกี้ว่ามีรถเมย์อยู่สามคัน
ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าบรรยากาศเริ่มคลุกกลุ่นแล้วนะครับเพราะว่ากลุ่มมวลชนเนี่ยได้เดินทางมาถึงบริเวณตรงนี้แล้ว
และด้านหลังเนี่ยก็มีเจ้าหน้าที่ที่อยู่บนรถน้ำนะครับแล้วก็มีการใช้เครื่องขยายเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
โดยมีการบอกว่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมเนี่ยค่อยใจเย็นแล้วก็รอการเจรจาแล้วก็ให้ส่งตัวแทนเข้ามาคุยโดยอย่าใช้กำลัง
โดยขณะนี้เนี่ยมวลชนก็เดินเข้ามาบริเวณประชิดกับรถเมย์แล้วนะครับข้างหลังของผมเนี่ยตรงนี้มีรถน้ำอยู่สองคันแล้วก็มีในส่วนของรถขยายเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ
ตอนนี้บรรยากาศหลังจากนี้เรายังไม่แน่ชัดว่าจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้เพราะว่าทางมวลชนเนี่ยเพิ่งจะเริ่มเดินทางมาถึงบริเวณตรงนี้ได้ไม่ถึงห้านาทีที่ผ่านมาแล้วก็ตลอดเวลาของการที่มวลชนมาตรงนี้เนี่ยตอนแรกเจ้าหน้าที่แล้วก็ทางกาดของกลุ่มมวลชนที่เดินมาจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยก็บอกให้กับทาง มวลชนที่ร่วมเดินทางมาเนี่ยอยู่หลังแนวกั้นของกาดที่นำขบวนมาแต่ตอนนี้ ยังไม่มีความชัดเจนของทางกลุ่มมวลชนนะครับว่า
ยังยึดจุดไหนเป็น จุดปลอดภัยของพวกเขาเพราะว่าทางกาดเองเนี่ยที่มีการสวมปลอกแขนสีเขียวๆเนี่ยก็มีการใช้ลำโพงมีการใช้โทรโข่งเนี่ยบอกให้ไปอยู่หลังแนวกั้นของกาดนะครับแต่ว่าทางมวลชนเนี่ยก็ต่างเดินเข้ามาดูบริเวณรถหลังรถเมล์ตรงนี้เพราะว่าต้องมาการมาดูให้แน่ชัดว่าด้านหลังตรงนี้เนี่ยมีรถน้ำ

ตอนนี้เนี่ยจะเห็นว่ากลุ่มของมวลชนที่เดินทางมาเองเนี่ยก็มีการใช้โทรโข่งเนี่ยบอกให้กลุ่มของพวกเขาเนี่ยเดินกลับไปหลังกับกาดขณะเดียวกันเนี่ยด้านหลังเองเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการใช้เครื่องขยายเสียงเนี่ยพูดผ่านบอกว่าให้ทางกลุ่มมวลชนเนี่ยใจเย็นๆแล้วก็ให้ส่งตัวแทนมาเจรจารวมถึงอย่าใช้ความรุนแรงอะไรเพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยมาแค่ป้องกันแล้วก็มา

แล้วก็มีการเปิดเพลงทำกิจกรรมอยู่ด้านหลังของกาดด้วยนะครับ
เนี่ยจะเห็นนะครับคุณผู้ชมว่าด้านหลังของผมเนี่ยจะมีรถน้ำอยู่จำนวนสองคันแล้วมีเจ้าหน้าที่อยู่บนรถนะครับแล้วก็บริเวณ ทางซ้ายมือตรงนี้นะครับจะมีเครื่องขยายเสียงที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ได้มีการพูดบอกให้ผู้ชุมนุมเนี่ยส่งตัวแทนเข้ามาพูดคุยกับเจ้าหน้าที่แล้วก็อย่าเดินเข้ามาแล้วก็ให้ใจเย็นๆอย่าใช้
ความรุนแรงอะไรเกิดขึ้นที่นี่นะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่ก็คือความความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นบริเวณตรงนี้ที่ผมรายงานอยู่ผมณัฐพงษ์เลียสันเทียข่าวไทยรัฐทีวีรายงานครับ ขอบคุณครับคุณณัฐพงศ์ครับ
คือถ้ามองไปข้างหลังของคุณนัทพงศ์นะฮะท่านผู้ชมคุณเขียนมาสอน
ก็จะเห็นรถเมย์ นะตรงจุดนี้นะครับซึ่งทางขอสมกเนี่ย ใช่ค่ะ
ตามข้อมูลก็คือทางตำรวจนครบานก็ขอความร่วมมือไปนะครับ แล้วก็นำรถเนี่ยมา
มากั้นไว้ตามจุดต่างต่างด้วยนะครับ ใช่ค่ะมีทั้งรถเมย์นะคะ
มีทั้งรถตู้ของตำรวจหลายคันนะคะมีทั้งแนวแผงเหล็กนะคะ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยประจำการอยู่ด้วยครับตอนนี้นะคะ
ผู้สื่อข่าวของเราพร้อมที่จะรายงานบรรยากาศนะคะ ค่ะ เชิญค่ะ ครับ คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ นะฮะ จุดไปนะครับร่วมเดินขบวนกับกลุ่มผู้ชุมนุมแล้วก็จะไม่มีการให้แกนนำวันนี้ที่สังเกตนะครับขึ้นปราศัยบนรถปราศัยแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวจะให้ร่วมเดินขบวนไปด้วยรวมไปถึงการปราศัยวันนี้
จะมีการประสัย ตลอดขบวน
ส่งสัญญาณผ่านบลูทูธในเรื่องของรถลำโพงก็จะมีการประกาศไปเรื่อยๆนะครับ นะคุณผู้ชมนี่เป็นภาพ ตอนนี้เราถึงครึ่งขบวนของ อันนี้แล้วนะครับ
ท้องสนามหลวง อันนี้ครับอันนี้ถ้าผมสัมภาษณ์
ให้คุณผู้ชมดูตอนนี้จะเห็นว่ารอบข้างนี่คือ ท้องสนามหลวงทั้งหมดเลยนะครับ
ด้านหน้าก็จะเห็นว่ามีป้ายเดินหน้าต่อไป
กลุ่มผู้ชุมนุมก็ยังคงเดินต่อไปตอนนี้หนึ่ง
ถนนราชดำเนินในนะครับประมาณสิบเลนตอนนี้ก็
เนื่องแน่นไปด้วยกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับที่ เดินขบวนกันอยู่เพื่อเดินตรงไปที่
หน้าสำนักพระราชวังนะครับ ก็จะผ่านจุดสำคัญของประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นท้องสนามหลวงถนนราชดำเนินนะครับ
แล้วก็จะเดินตรงไปยังสำนักพระราชวัง
ตอนนี้ขบวนยังคงเดินต่อเนื่องเรื่อยนะครับคุณผู้ชมครับ
ด้านหน้าขบวนตอนนี้คาดว่าน่าจะถึงบริเวณวัดพระแก้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
นะครับนี่ เป็นขบวนล่าสุดขณะนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ยังคงเดินไปพร้อมกับกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ก็จะมีการประกาศไปอย่างต่อเนื่อง
ครับก็จะมีการประกาศอย่างต่อเนื่องด้วยว่าอย่าให้กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ
อยู่หลังแนวกาดเพื่อความปลอดภัย บริเวณหน้าขบวนก็จะมีแนวกาดนะครับ
ที่คอยดูแลความปลอดภัยอยู่ขณะนี้ ขณะเดียวกันสองข้างทางตอนนี้นะครับ
ก็มีการดูแลความปลอดภัยของกาดอย่างเต็มที่จะสังเกตเห็นว่า
จุดบริเวณท้องสนามหลวงนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เราผ่านมา
ตั้งแต่ราชดำเนินผ่านพิภพลีลามายังวัดพระแก้ว
เดินตรงไปกระทรวงกลาโหม ละเมิดเลยด้วยการ